เรื่องเงินเงินทองทองก็ต้องระวังอยู่ดีนะคะร้านเสริมสวยตอนนี้ก็เป็นเหยื่อ อีกหนึ่งแห่งนะคะ
คือไปใช้บริการแล้วไม่จ่ายเงินนะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จันทบุรีค่ะ
ต้องบอกว่าเซ็งเลยค่ะสำหรับเจ้าของร้านเสริมสวยร้านนี้
มีลูกค้ามาสักปากสักปากเจ้าของก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยสวยงามนะคะ
ทำให้สวยเลยแหมลูกค้ามาใช้บริการพอจะถึงเวลาจะคิดเงิน
ลูกค้าบอกเดี๋ยวเดี๋ยวไปกดเงินให้จากนั้นหายไปเลยค่ะ
ไม่กลับมาอีกเลยหายไปพร้อมกับปากสวยที่เธอสักให้ ครับ
เจ้าของร้านรายนี้ก็คือนางสาวดามิสาเวชานนท์นะคะ
เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยครบวงจรอยู่ที่ตลาดนัดเซ็นทริกแฟมิลี่ที่จันทบุรี
เธอเล่าอย่างนี้บอกกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีนางสาวหญิงอายุยี่สิบสามปีก็เคยทำงานด้วยกันนี่แหละ
ก็มาใช้บริการสักปากถาวรราคา สี่พันเก้าร้อย บาท
ลูกค้ามาถึงวันนัดเธอก็สักปากให้เสร็จเรียบร้อย
หลังจากนั้นลุกเดินออกไปจากเตียงทันทีบอกเดี๋ยวจะโอนเงินมาให้
แล้วก็ไปเลยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากร้าน
เธอก็งงยังไม่ทันตั้งตัวเพราะว่าก็มีลูกค้าอื่นรออยู่นะคะ
ไม่ได้เงินนะสักปากฟรี
หลังจากนั้นเธอก็เลยโทรไปทวงถามค่าบริการ
ก็ถูกผัดวันประกันพรุ่งตลอดนะคะ
ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ตำรวจก็แนะนำให้ไปไกล่เกลี่ยตกลงกับคู่กรณีก่อนนะคะ พอเธอกับ
เธอกับเพื่อนไปทวงถามที่บ้าน
ปรากฏว่าถูกนางสาวหญิงจะเข้าทำร้าย
ขู่ให้ไปแจ้งความให้เหตุผลว่ายังไงรู้ไหมคะ

แสดงว่าบอกว่าตัวเองบ้าอย่างนี้เหรอ?

คนในบ้านเนี่ยเขาบอกพยายามห้ามนางสาวหญิงไว้นะคะ

เขาไปทำแบบนี้กับร้านเสริมสวยแบบมาหลายครั้งเลย
เงินจำนวนเยอะเลยนะคะหลายร้าน
คือไปทำแบบนี้กับหลายร้านหลายแห่ง

สวยชักดาบสวยแล้วไม่จ่ายนะคะ

ก็รับปากกับเจ้าของร้าน เสริม สวยนะกิ ฟมานี่
บอกเนี่ยจำนวนนี้ สี่พันเก้าร้อย เนี่ยเดี๋ยวจะจ่ายให้
แต่ขอผ่อนเป็นอาทิตย์ละสามร้อยบาทสามร้อยบาท
แต่เจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกว่าจนถึงตอนนี้
ไม่ได้รับการติดต่ออีกเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะนำเรื่องนี้มา

คือราคาสูง สี่พันเก้าร้อย เนี่ย
ก็อาจจะต้องมีค่ามัดจำก่อนล่วงหน้าไหมนะคะ

จะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อเหมือนกับที่เธอเจอนะคะ
คุณละพรขอความรู้หน่อยสักปากนี่
คือศักดิ์แล้วจะเป็นยังไงคือทำให้ปากชัดขึ้นเหรอ

เติมสีให้มันสวยจะได้ไม่ต้องทาลิปสติกบ่อยอะไรอย่างนี้นะคะ

ผู้หญิงเขาก็จะชอบศักดิ์กัน นะคะ อืม ฮะ